อีกหนึ่งเรื่องเจ้าของรถเขาก็อยากจะได้ความยุติธรรมเขางงเหมือนกัน
ไปจอดรถอยู่หน้าร้านอะไรร้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปทำธุระแป๊บเดียว
กลับมารถถูกกริดรอบคันเลยครับแต่มันโชคดีมันมีภาพวงจรปิด
จับเอาไว้ได้คุณผู้ชมดูนะนี่นี่ฮะอืม
ในวงกลมแดงนี่แหละลากเลยครับลากไป
ทางด้านของนายอำนาจโรธปรีชารักษ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เขาไปเห็นภาพนี้เห็นไหมคนมากรีดนะฮะ
เดินกรีดไปกรีดมาเออนะครับ
คือเจ้าของรถเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าผลไม้ตลาดสี่มุมเมือง
จังหวัดปฐุมธานีคุณอำนาจร้องเรียนผ่านสื่อ
แล้วภาพนี้มาให้ดูนะฮะถูกคนหัวร้อนกรีดสีรถรอบคันเลย
รถเขาเป็นฟอร์ดเอเวอเรสสีดำทะเบียนหกกไก่
ดชดาหกหนึ่งแปดหนึ่งกรุงเทพเสียหายรอบคัน
รถเขาไปจอดอยู่หน้าร้านอะไรชื่อดังเลยของสี่มุมเมือง
ภาพวงจรปิดบันทึกได้เนี่ยคนวงกลมแดงเป็นคนก่อเหตุ
ทำเป็นมองซ้ายมองขวาในมือขวามีอะไรบางอย่างแล้วก็ครูดไปเลยนะฮะ
นายอำนาจบอกว่าหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาตอนสิบโมง
ขับรถไปจอดตลาดสี่มุมเมืองซอยสี่ซึ่งตรงเนี้ย
เป็นโกดังร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์เห็นว่าประตูร้านมันปิดล็อกอยู่
ก็เลยจอดเพราะมันล็อกอยู่แต่แล้วก็ลงไปทำธุระหนึ่งชั่วโมง
ซึ่งอยู่จากห่างจากร้านอะไรเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ
พอกลับมาโอ้โหตกใจมากครับรถเป็นรอยกรีดรอบคัน
ก็เลยไปขอดูภาพวงจรปิดแล้วก็ไปเห็นเนี่ยนะฮะผู้ชายคนนั้นน่ะ
ใส่ชุดหมีแบบช่างนะฮะก็คาดว่าเป็นคนงาน
เดินมาแล้วก็ใช้ของมีคมกรีดรอบคันเลย
ตอนนี้นายอำนาจยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้

คนไทยด้วยกันทำไมถึงไม่ไปตามหรือรอเจรจาหรืออะไรก็ได้

ตอนนี้ก็เอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
ดำเนินคดีกับคนที่ไปกรีดรถเขาแบบนี้แหละนะครับ